ยกมือถือถ่ายคลิปคลิปหนึ่งไว้ได้ค่ะ

ไม่รู้ว่าจะต้องระวังตัวจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
หรือระวังตัวจากคนบ้าและคนเมา
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อวานนี้ช่วงเย็นค่ะ
ที่หน้าป้ายรถเมนนทบุรี

เพราะผู้ชายคนนี้ยื่นกระดาษในมือ

ตอบสิบสามไม่ใช่ผู้ชายคนนี้โกรธค่ะ
โกรธพระเพราะเขาบอกว่าสิบสามมันคือเลขซาตาน

คุณถามไม่ตรงคำตอบหรือพระตอบไม่ตรงคำถาม

กระชากพระอยากให้ดูคลิปนี้กันจังเลยค่ะ

เหลือมาเจอพระปลอมอีก พระปลอมที่ไหนเอาดูบัตรไหมดูบัตร แล้วผมลองก็เรียกผมรู้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วคุณแล้วคุณขอความช่วยเหลืออะไรเขา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย เลขสิบสามนี่หมาย ไม่เกี่ยว

คุณปล่อยพระโอเคโอเคโอเคโอเค
พ่อจะไปไหนคะ ผมกำลังจะโดนทำร้ายแล้วผมกำลังจะโดนทำร้ายแล้วครับ
หลวงพ่อก็ช้าจัง

ไม่ใช่แล้วแหละ
พี่ พี่ดึงออกมาเลย พี่ไปช่วยเขาดึงออกมาดิ
ลงเลย คิดไม่ลงอะตาย โอ้ยเดี๋ยวทับเท้า
คุณผู้ชมค่ะภาพและคลิปเล่าเรื่องหมดแล้ว

ไปถามพระพระตอบไม่ได้ว่าสิบสามหมาย
ถึงอะไรคือใจมันอยากให้พระตอบว่า

แต่พระไม่ได้ตอบคำว่าซาตานโกรธค่ะ

พลเมืองดีก็ส่งพระขึ้นแท็กซี่พระท่านก็กลับไปนะคะ
ซึ่งไม่ใช่พระปลอมค่ะเป็นพระจริงนะคะ
และผู้ชายคนนี้ก็ถูกรวบตัวส่งตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ